คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเอาใจคอหนังกันหน่อยนะคะ
สำหรับการร่วมผจญภัยไปกับคู่รักที่เขาบอกว่าชื่นชอบการล่องเรือตามหาความรัก
แต่กลับต้องเจอกับอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คือมหันตภัยอย่างพายุนั่นเองนะคะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Adrift รักเธอฝ่าเฮอริเคน
ซึ่งเป็นเรื่องราวของสองหัวใจที่รักอิสระนำแสดงโดยเชลินวูดลี่และแซมคาฟลิน
ซึ่งทั้งคู่ชอบออกไปล่องเรือตามหาเส้นทางแห่งความรัก
แต่กลับต้องเผชิญกับมหันตภัยธรรมชาติอย่างพายุเฮอริเคนกลางมหาสมุทรแปซิฟิก
โดยนักแสดงสาวจิ๊บปกฉัดนะคะขอเป็นตัวแทนคอหนังมาเชิญชวนแฟนชาวบันเทิงไทยรัฐ
ไปร่วมผจญภัยลุ้นการเอาชีวิตรอดของทั้งคู่ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
สร้างมาจากเรื่องจริงของผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งที่เขาแบบเหมือนไปล่องเรือยอชกันในทะเลอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเขาก็เจอพายุพายุไม่ธรรมดาเป็นเฮอลิเคนที่ใหญ่ที่สุดตอนช่วงนั้นเลย
แล้วก็คือสูงถึงขนาด สี่สิบ ฟุตเขากับแฟนเขาก็ต้องช่วยกันเพื่อให้รอด
อยากให้ลองมาดูเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหนังรักแบบดราม่าธรรมดา
มันเป็นเรื่องที่แบบมีความสนุกมีความ adventure แล้วก็ยังให้แง่คิดดีๆด้วย
ทางด้านเรื่องหัวใจกับหนุ่มรุ่นน้องบอสพุทธิพงศ์นะคะ
สาวจิ๊บเผยว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ขอศึกษาดูใจกันอีกนิดนึงก่อน
ตอนนี้ยังไร้แพลนจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวานะคะ
ยังเรื่องนี้ไปถามผู้ชายไหมว่าเขาแพลนหรือเปล่า
ว่าเขาชอบนี่ขนาดไหนอะไรอย่างนี้

แต่ว่าก็ทุกวันที่อยู่ด้วยกันมันมีความสุขมากขึ้นเรื่อย
รู้จักกันสองปีแต่ว่าถ้าเกิดว่าคบกันจริง

มันยังไม่ถึงขนาดแบบจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่มาเจอกันหรืออะไรอย่างนี้นะ
แต่ว่าก็รู้จักทั้งคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เร่งตอนนี้เลี้ยงหลานก็เหนื่อยแล้ว
ไม่รีบไม่เร่งนะคะเดี๋ยวมันพร้อมเมื่อไหร่มันก็โอเคแหละ
ตอนนี้เขาก็เลี้ยงหลานซ้อมเลี้ยงหลานก่อนเลี้ยงลูกไง
ใช่คู่นี้เขาเพิ่งคุยกันมาประมาณเนี่ยอย่างที่จิ๊บบอกไปว่ายังไม่ถึงปีเอง
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเร่งรีบเขามากนะคะ